คุณผู้ชมครับคนที่จะต้องทำงานนะครับ
กลางแจ้งหรือออกสวนออกนา
ตอนช่วงฤดูฝนต้องระวังอะไรบ้าง

แต่ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยคุณผู้ชมครับ
เหตุเกิดไม่คาดฝันแบบนี้เนี่ย
เกิดขึ้นในสวนยางพาราคุณผู้ชมพื้นที่บ้านหนองยาว
บ้านหนองยาวนะครับที่ตะบนชัยพรอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
วันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมลองดูสภาพ
นี่คืออะไรอะ คือมันเป็นชะง่อนหิน มันเป็นชะง่อนหินหินเห็นไหม หินภูเขาน่ะ อะไรมันถล่มอะ
แล้วปรากฏว่าข้างล่างเนี่ยมันโล่งโล่งปั๊บก็ไปทำขนำทำกระต๊อบไว้

ออกมันถล่มแบบรับน้ำหนักอะ ฝนตกตกก็หลบจากสวนยาง
เข้าไปนั่งในกระต๊อบในกระท่อมมันพังลงมาครับ
ค่ะสองคนตายหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งครับคุณผู้ชม
ตายเลยเหรอ ตายเลยนะครับคนเสียชีวิตคือนายสกลปิยราชอายุสี่สิบ
แปด ปีไอ้หินทรายขนาดใหญ่นะครับมันลงมาทับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งเป็นอย่างน้อย
แล้วอีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสคือนายทรงฤทธิ์บุญบุญมีบุตร
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวสวนยางนะครับ
ที่อยู่ใกล้พาส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
โอ้โห คุณผู้ชม
จากการสอบถามนะครับชาวสวนยางนะครับที่ได้รับ
ได้รับรู้เรื่องนี้แล้วอยู่ใกล้บอกว่า
สวนยางนี้เป็นของนายสกลนะสกลแล้วก็จุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นโขดหินทรายขนาดใหญ่เลยมันเป็นชะง่อนยื่นออกมาใช่ไหม
ก็ไปทำกระต๊อบหลบฝนอยู่ข้างล่างนะครับ
ทำมาหลายปีแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยทุกวันทุกวัน
ก่อนเกิดเหตุครับฝนตกทั้งคู่ก็เข้าไปนั่งหลบฝนนะฮะ
กระทั่งถูกหินถล่มทับลงมา
เนื่องจากครับเนื่องจากหินมันมีรอยแตกรอยแยกอยู่แล้ว
แล้วถ้าเราจะสังเกตตรงนั้นมันมีต้นต้นไม้
เขาบอกว่าเป็นต้นไสรากมันก็ช้อนชัยไปตามรอยแตกของซอกหินนะครับ
แล้วยิ่งถูกน้ำฝนกัดซะน้ำหยดลงหิน
ทุกวันหินมันยังก่อนแล้ววันนี้มันพังลงมาคุณผู้ชมครับ
ทับนะครับผู้ชายทั้งสองคนนะฮะผู้ชายทั้งสองคนเลย
โอ้โหต้องระวังคุณผู้ชมฮะดูเรื่องนี้เอาไว้นะครับ
ต้องคิดให้รอบคอบว่าวันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ นะครับ ครับ
จะได้ไม่ไปทำกระต๊อบอยู่ตรงนี้ใต้หินใหญ่ ค่ะ